อยากพาคุณผู้ชมพาคุณขวัญคุณน้ำแข็งมาดูทริปการดูงานหน่อย
การศึกษาดูงานของ อบจสกลนครครับ
คุณบอกว่าดีดิฉันเดาว่าเรื่องนี้ดราม่า

ดราม่าอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ตัดสินเราเป็นสื่อมวลชน
อยากให้คุณผู้ชมช่วยตัดสินหน่อย
ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านครับคุณขวัญ
เดี๋ยวเขาไปดูงานอะไรกันบนเรือยอดอยากรู้
เป็นการดูงานของอบจสกลนครนะ
อิริยาบถเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะลองดูคนบนเรือหน่อยลัก
เหมือนดูงานอะไรอยู่ไหมดูงานเรื่องการประมงหรือเปล่า
เหมือนมีตกปลา เออมีตกปลาล่องเรือถ่ายภาพ
ถ่ายภาพแบบนี้ไม่แปลก แต่ก็มีไปซื้อทุเรียนด้วย ค่ะ
นี่ไปแหลมพรมเทพใช่ไหม เอ้าก็อาจจะกินก็ได้คุณดอมก็
ก็ต้องทานนะคะคุณ ต้องอิ่มก่อนจะได้ไปดูงานศึกษา
งานได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล
ภาพทั้งหมดนี้เกิดจากโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรระยะสั้น
การพัฒนาเมืองและสิ่งแวดล้อมมุ่งสู่การเป็นเมือง
จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครให้กับเจ้าหน้าที่อบจหกสิบคน
ค่าใช้จ่ายคนละ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท
การอบรมเนี่ยคุณผู้ชมเขาจัดเป็นสามช่วง
ช่วงแรกก็คืออบรมเชิงปฏิบัติการที่มหาวิทยาลัย

ช่วงที่สองที่สี่คือการศึกษาดูงานที่นครศรีธรรมราชและภูเก็ต
ช่วง สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายน
นั่นแหละคุณผู้ชมไอ้ช่วงที่สองนี่แหละที่เป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้ครับ
ส่วนช่วงสุดท้ายจากสามช่วงช่วงสุดท้ายจะเป็นการสรุปบทเรียนและพัฒนาแผน
ซึ่งจะจัดในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ
พอมีภาพออกมาแบบนี้คุณผู้ชมแล้วเพจที่เอามาแชร์ก็คือหมาเฝ้าบ้านเนี่ย
แน่นอนล่ะเป็นดราม่า แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางอบจสกลนครครับ ค่ะ
ก็เลยไปถามดรชูพงษ์คำจวงท่านเป็นนายกอบจสกลนครก็ชี้แจงแบบนี้
ที่เห็นตามโพสต์เนี่ยเป็นการกล่าวหาเกินจริง อาจเป็นการเมืองภายในองค์กร อ้าว อ๋อเหรอคะอ้าว
ภาพนี้มันก็เลยหลุดไปมีคนประสงค์ไม่ดีหรือไม่

อันนี้คือนายกอบจสกลนครใช่ไหม

ฟังท่านชี้แจงหน่อยดีกว่าว่าในความเป็นจริงเรื่องนี้มันยังไงนะคะ
คะ
วันที่เจ็ดกรกฎาเนี่ยค่ะจะมีการสรุปโครงการอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอุปสรรคไหมคะเพราะว่ามันมีเกิดกระแสอย่างเงี้ย

ทีนี้นะครับ ประเด็นเรือยอดก็ขอชี้แจงว่า

ถ้าท่านไหนไปภูเก็ตท่านจะรู้ว่า
ทุกคนที่ไปตามเกาะต่างก็จะต้องเช่าเรือพวกนี้นะครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติของการเดินทางที่ภูเก็ต
ท่านก็บอกว่าตามที่กล่าวหาว่าไปไหว้ไหว้พระที่นครศรีธรรมราช
ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรมเทพนั้นเนี่ยตอนนั้นก็หกโมงเย็นแล้ว
ซึ่งอยู่นอกเวลาราชการที่ปฏิบัติงานไง
นี่ น่าจะนั่งกินซีฟู้ดกันอยู่คุณผู้ชม
แล้วก็มีภาพชิมทุเรียนแต่ท่านบอกว่าไม่ได้ซื้อกันมานะ
เป็นการไปดูงานที่อบจพังงาแล้วทางนายกอบจก็เลยเอามาให้ชิมเฉย
ส่วนอีกประเด็นเรื่องไอ้ร่องเรือยอดเนี่ย
ท่านก็บอกว่าเป็นการดูงานด้านการท่องเที่ยว
ก็เลยเช่าเหมาลำเดินทางเพื่อดูงาน
ยืนยันว่าไปศึกษาดูงานอย่างเต็มที่พร้อมให้ตรวจสอบการใช้งบประมาณด้วยนะครับ

การอบรมสามช่วงผ่านไปแล้วสองช่วงใช่ไหม อืม

ช่วงที่สามคือเจ็ดกรกฎาคมสรุปบทเรียนและพัฒนาแผน
นี่แหละครับถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านดรชูพงศ์คำจวง
นายกอบจสกลนครมาชี้แจงให้กับสาธารณชน
ให้สื่อมวลชนได้ทราบหน่อยว่าพอไปดูงานมาแล้ว

อยากเห็นผลงานก่อนและหลังศึกษาดูงานหน่อย

เพื่อไปดูงานมาพัฒนาสกลนคร ใช่